คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุกลางดึกที่ผ่านมานะฮะ
ปรากฏว่านุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาจากสะพานพระราม๘
จะไปส่งเพื่อนพุทธมนตรสายหนึ่ง
ตกใจเพราะอยู่ดีนะฮะ
มีคนขับรถกระบะอันมาแล้วเอาปืนมาไล่ยิง
จนถากศีรษะคุณผู้ชมถากศีรษะได้รับบาดเจ็บนะครับ
ตำรวจสนภาษีเจริญเข้าตรวจสอบเหตุนะ
มีผู้ถูกทำร้ายด้วยอาวุธปืนบริเวณถนนพุทธมนตรสายหนึ่ง
แยกตะเกียงดาวแขวงบางด้วนเขตภาษีเจริญกรุงเทพนะครับ
ในที่เกิดเหตุก็พบปลอกกระสุน
ขนาดเก้ามมตกอยู่ห้าปลอก
ทีนี้ครับมีการสอบปากคำนายธนัดจูพราย
คนนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์โดยตรงนะ
เพราะเป็นผู้เห็นเหตุการณ์นะครับ
ฝากระโปรงกับฝาท้ายสีดำลักษณะรถแต่งนะฮะ
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนเพราะขับเร็ว
ได้ขับรถไล่ยิงเด็กวัยรุ่น
ซึ่งขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาหลบที่ร้าน
จากนั้นก็พบเยาวชนอายุ สิบห้า ปีมีบาดแผลที่ศีรษะ
คาดว่าน่าจะเกิดจากกระสุนมันเฉียว
คือพี่เขาบอกแบบนี้ตีสามผมกำลังขายของอยู่ที่ร้านเลย
หลังจากนั้นได้ยินเสียงรถขับขี่กันมา

เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์จำนวน หกถึงเจ็ด คัน
ถูกกระบะสีขาวขับไล่มา
ก่อนที่ผมจะได้ยินเสียงปืนอีกสามนัด
แล้วก็มีเสียงระเบิดปิงปองอีกหนึ่งครั้ง
ในช่วงได้ยินเสียงปืนนัดสุดท้ายเนี่ยฮะ
มีลูกปืนฉลับมาตรงต้นไม้บริเวณหน้าร้านด้วย
ผมก็ยืนอยู่ใกล้ๆตรงนั้นแหละฮะ ผมตกใจฮะผมรีบวิ่งกลับเข้าไปในร้าน แล้วบอกเมียผมโทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งตำรวจ หลังจากนั้นก็เห็นรถกระบะขับไล่ยิงรถจักรยานยนต์ของกลุ่มวัยรุ่น ค่ะ
ร้านอีกสองรอบคุณหลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็วิ่งหนี
หนีมาหลบที่ไหนรู้ไหมฮะในร้านผม
โอ้โหเนี่ยฮะฟังเสียงพี่ธนัทเขาเล่าให้ฟังนะฮะ
ว่าได้ยินเสียงมอไซค์ล้มก็วิ่งออกมาดู
แล้วก็ได้เห็นได้ยินเสียงปืน ประมาณสามนัด

แล้วก็พอดีลูกปืนมันฉลับมาตรงต้นไม้ตรงแถวร้าน

พอผมวิ่งกลับมาแจ้งตำรวจ
เด็กกลุ่มรถเนี่ยกระบะก็ได้ วิ่งเลยไปแล้ว
แล้วก็วนวนกลับมาอีกสองรอบมาไล่ยิงกันผ่านหน้าร้าน
แล้วก็มีทราบมาทราบภายหลังว่ามีเด็กวิ่งหนี

โอ้โหเนี่ยฮะเขาก็มารู้ตอนที่วัยรุ่นมาหลบที่ร้านแล้วคนหนึ่งอะโอ้โห
ศีรษะข้างหลังเป็นแผลนะคาดว่ากระสุนเฉียวนะครับ
ทีนี้ตำรวจสอบปากคำคนเจ็บนะเด็กวัยสิบห้าเองนะครับ
บอกว่าระหว่างขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนห้าคัน
มาจากสะพานพระรามแปดมาส่งเพื่อนที่พุทธมนตรสายหนึ่ง
ก็เขากับพวกก็ได้กลับรถตรงบริเวณบริษัทประกัน

เขาก็ขี่ผ่านรถคันนั้นมาปกตินะ
จากนั้นคนในรถกระบะสีขาวชักปืนออกมายิงประมาณห้านัดเลย
ทีนี้ก็เลยเป็นการขี่หลบหนีกันวนเวียน
อยู่หน้าร้านของพี่ธนัดเมื่อกี้จนกระทั่งเข้ามาหลบนะฮะ
ตำรวจนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มมือปืนได้แล้วนะคุณ

มือปืนก็คือนายสุรเดชบำรุงจิตอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
ควบคุมตัวได้พร้อมของกลางอาวุธปืนขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก
ฝากระโปรงหน้าดำฝาท้ายดำนะฮะจับกลุ่มได้

เจ้าตัวให้การแบบนี้ครับมีอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
ก่อนหน้านี้รุ่นน้องในกลุ่มของผม

เมื่อมาเจอกันกลางทางก็เลยมีปากเสียงกัน

ทีนี้ก็เลยขับรถกระบะพาพวกอีก สี่ถึงห้า คน
ใช้อาวุธปืนที่ซื้อมาจากคนรู้จักในคุณ

พอเจอปุ๊บก็ยิงกลุ่มคู่กรณีไปหลายนัด

ทำให้กระสุนไปถากศีรษะของวัยรุ่นชายอายุสิบห้าจนบาดเจ็บนะฮะ
หลังจากนั้นกลุ่มก่อเหตุก็แยกย้ายกันหลบหนีนะครับ

เดี๋ยวก็ต้องขยายผลในการไปควบคุมตัวคนอื่นด้วยนะครับ

พยายามฆ่าเลยนะครับ ค่ะ